ท่านอายุห้าสิบเอ็ดปีอยู่แถวแถวแอร์พอร์ตลิงค์ ค่ะ

คือป้าบอกว่าถูกอดีตลูกจ้าง
พาพวกมารุมทำร้ายเธอน่วมไปทั้งตัว
เพราะว่าเธอไปแจ้งจับเรื่องยาเสพติด
เรื่องเก่ายังไม่ทันเคลียร์เลยครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ป้าบอกป้าโดนอีกแล้ว

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ล่าสุดนี้เนี่ยนะนี้เนี่ย
ป้าวันเพ็ญอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าของแผงขายดอกไม้
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าแอร์พอร์ตลิงค์นะครับ
ถูกนางสาวโจอี้เป็นอดีตลูกจ้าง
ทำร้ายร่างกายตบตีจนได้รับบาดเจ็บนะครับ

เมื่อช่วงสิบเอ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานี้เอง

เห็นข่าวว่าป้าวันเพ็ญไปบอกสื่อ
บอกว่าเธอเนี่ยแอบขโมยเงินขายพวงมาลัย

ไม่พอใจฮะก็เลยมาตบมาตีมาด่าทอเสียงดัง
จนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรงนั้น
กับตำรวจจราจรเนี่ยต้องมาแยกกันนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องเป็นราวกันในตอนแรก
ก็คือคลิปนี้ฮะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมครับ
นางสาวโจอี้มากับพวกเขาบอกเป็นสิบอะ
ลุมตบป้าวันเพ็ญเพราะเข้าใจว่าป้าเนี่ย
แจ้งตำรวจให้มาจับเธอเรื่องยาเสพติด
วันนั้นป้าก็น่วมไปทั้งตัวฮะ
ต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรมว่าคดีมันไม่คืบหน้า
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาป้าวันเพ็ญครับ
ซึ่งอยู่ในสภาพใบหน้าบอบช้ำนะฮะ
ป้าบอกตอนนี้ป้ากลัวเหลือเกินแล้วก็จะโดนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะนางสาวโจอี้เนี่ยพวกเยอะนะเธอบอกแบบนั้น
ส่วนสาเหตุที่นางสาวโจอี้มาตบมาทำร้ายป้าเนี่ย
คาดว่าเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งขายของ
ที่ป้าเนี่ยขายขายดีไงทำเลป้าทำเลดีขายดีนะครับ
ก็คิดว่าอยากจะได้ทำเลนี้ละมั้งเอาลองฟังป้าหน่อยครับ
ป้าก็เลยพูดความจริงว่าเขาจิกเงินจิกทองอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วผิดเออเขาโมโห แต่คนหัวขาวเขาก็บอกป้า แต่ทีนี้พูดได้แต่ไม่มีหลักฐานนะ เราก็ผิดอะ ถูกต้องไหมเออขอบคุณพวก
หนูนะ ที่ป้าได้พวกหนูอะ เรื่องมันก็ถึงคืบ เพราะตอนแรกอะป้าไม่มีคลิป นี่แหละฮะ ขณะที่ทีมข่าวสอบถามความคืบหน้า
คดีนะครับคดีป้าวันเพ็ญเนี่ยนะครับ
ที่ถูกรุมตบเมื่อยี่สิบเจ็ดตุลาคมเนี่ย
ทางผู้กำกับสนมักกษันเนี่ยบอกว่า
เรียกทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำแล้วอยู่ระหว่างการสอบสวน
แต่วันนี้ทั้งคู่มีเรื่องทำร้ายร่างกายกันอีก

รวมเป็นสองคดีแล้วก็ว่ากันไปตามหลักฐาน
แต่อยากให้ทุกฝ่ายใจเย็นอย่าใช้อารมณ์
หรือความรุนแรงมากไปกว่านี้อีกเลยครับตำรวจบอกฮะ